มันมีเรื่องให้ชวนขนลุกคุณผู้ชม
หนุ่มลูกทุ่งคนหล่อเนคนรพลของเราน้องเล่าให้ฟัง
ว่าทั้งอึ้งแล้วก็ทึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชม

หนุ่มเน็กนี่นะเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังว่ามันมีหมอดูเนี่ยทักมานะทักว่าอะไร

ชัดเจนนะ รอความแน่นอนอยู่ใช่ไหม มีวิธีแก้ เน็กไปนี่เลย ไปทำบุญลงศพซะ สิ่งที่ ยังไง เออ
หวังจะได้สมหวังค่ะเน็กบอกว่าตอนได้ยินก็เฉยๆอะนะคะไม่ได้สนใจอะไรแต่จู่ๆวันเดียวกันอะเพื่อนมาชวนไปทำบุญลงศพเฉยเลยซึ่งตอนที่
ได้ยินเพื่อนชวนเน็กบอกขนลุกแล้วพี่อยู่ขนลุกมาแล้วว่าเฮ้ยทำไมมันตรงกับที่หมอดูทักนั่นเอง
ก็เลยไปทำบุญลงศพกับเพื่อน
เชื่อไหมเขาบอกงี้ เชื่อไหมคุณตอบหน่อยเชื่อไหม เออเชื่อไหมล่ะสองวันเองผ่านไป มีหนังติดต่อเข้ามา confirm ทันที ตามติดติดมาด้วยละครอีกหนึ่ง เรื่อง แล้วคือ ก่อนหน้านี้นะก็อืม เชื่อไหมล่ะ เออ โ ห เขา ปังจ้ะ
มีถามถามแล้วก็ไม่จองไม่ blocking คิวไม่ book ไว้อะไรทั้งนั้นเออสุดท้ายแล้วได้งานซะอย่างนั้นคุณผู้ชมค่ะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ จริงนะ ผมไปดูดวงมาที่จังหวัดสุรินทร์
มีโอกาสได้กลับบ้านเป็นหมอดูที่ดูดวงไพ่ยี่สิบสี่แม่นมาก
ในความรู้สึกผมนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
หมอบอกว่าอะไรที่มันไม่ชัดเจน
มันจะชัดเจนหลังจากนี้แต่หนูต้องทำช่วยตัวเองนะลูก
ไปบริจาคโรงศพเชื่อไหมครับผม
ไปบริจาคโลงศพมาปุ๊บ ผมได้หนัง หนึ่งเรื่องของไทบ้านเดอะซีรีส์
ใช่ครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีละครเข้ามาใหม่
แล้วก็มีงานติดต่อเข้ามาแบบสองสามงานสี่ห้างานอะไรประมาณนี้
ผมเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยต่อไปนี่มันไม่เชื่อไม่ได้แล้วนะ